ข่าวชัดโซเชียลเช้าวันนี้เราจะให้พื้นที่
ไปที่การเกาะติดปฏิบัติการจับกลุ่มพระธรรมชโย

หลังจากมีรายงานข่าวแจ้งว่าทางศาลได้อนุมัติออกหมายค้น
ภายในวัดพระธรรมกายเรียบร้อยแล้วเป็นหมายค้นต่อเนื่องสี่วัน
เริ่มตั้งแต่วันนี้ สิบสาม ธันวาคม ต่อเนื่องไปจนถึง สิบหก ธันวาคม
เรามีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่เกาะติดตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ
และแน่นอนเราต้องมาคุยกันเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่า
พระธรรมชโยยังอยู่ในวัดหรือเปล่า

จะมีช่องทางไหนที่เจ้าหน้าที่จะบุกเข้าไปจับกลุ่มได้บ้าง

แล้วก็ภายในวัดพระธรรมกายเนี่ยนะคะ
ประตูไหนอาคารไหนเป็นยังไง
เช้าวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะกับในแพทย์มโนลาวหะวนิชค่ะ
เป็นอาจารย์วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาตินะคะ
เป็นอดีตสปชและเป็นอดีตลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
ด้วยอาจารย์ออกรายการที่ไทยรัฐทีวีบ่อยเลยนะคะ

พระธรรมชโยยังอยู่ไหมคะคุณหมอคะ

ทำไมถึงเชื่อว่ายังอยู่บางคนบอกว่าโอ๊ยเงินเยอะแยะหนีไปแล้ว
ใช่หลายคนพูดเลยว่าเงินขนาดนี้ไม่อยู่หรอก
คือบังเอิญท่านคิดว่าท่านอยู่แล้วท่านจะชนะ
แล้วคิดว่านี่คือชัยภูมิสำคัญนะฮะ ที่ใครก็ทำอะไรไม่ได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่มาก็เป็นเป็น โล่มนุษย์ อืม

มีการเตรียมเตรียมการกันไว้อย่างดีนะครับ
ก็ดูจากจากที่มีโฆษกศิษยานุศิษย์ออกมาพูดเนี่ยนะครับ
ก็เป็นการตัดตอนไม่ให้เข้าไปถึงพระผู้บริหารในวัด

ไม่ว่าจะเป็นรองเจ้าวาดทัตตชีโวหรือเป็นกลุ่มห้าเสือทั้งหมดเนี่ย

ซึ่งใช้ทุกอย่างกลยุทธ์ทุกอย่างแล้ว

ซึ่งผมเรียกเรียกเรียกโล่นี้ว่า

กำแพงเฉียบ ครับ เพราะว่ามีอุปกรณ์สำคัญก็คือมือถือ
แล้วก็เป็นเรียก สมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นใช้อัจฉริยะใช่ไหม
ส่งข้อความเชิญชวนกันมาอย่างนี้เหรอคะ
ไว้ถ่ายรูปไงฮะถ่ายรูปถ่ายรูปส่งคลิปขึ้น
แล้วก็มีกลวิธีต่างจะล่อหลอกกับ เจ้าหน้าที่

หมายความว่ากลยุทธ์สำคัญที่พระธรรมชโยมั่นใจว่าชนะแน่
ก็คือศิษยานุสิตนี่แหละที่จะมาเป็นโลกกำบัง

แล้วทำไมศิษยานุสิตถึงยอมไปเป็นโลกกำบัง
ก็เสี่ยง ที่ เจ้าหน้าที่ เข้าไปทำไมยอมขนาดนั้นคะคุณหมอ ใช่ เพราะว่าเสี่ยง เจ็บตัว ด้วย
คือเขาอย่างนี้ครับคือในวัดเนี่ยสอนว่านี่คือกองทัพธรรม

ใช่ครับ เพราะงั้นจะมีกองพลจากบ้านหัสวรรค์ปัญญาเทพ
นะแล้วกองแก้วกายสิทธิ์กองพันแก้วกายสิทธิ์
ที่มาจากการทำวิชาปราบมารของ
ของวัดปากน้ำแล้วก็มาแต่งเติมกันเองนะครับ

ก็มาจากคนเดียวก็คือธรรมชโย
เพราะงั้นผมเข้าใจเพราะผมเคยเป็นอย่างนั้นมาแล้ว

สมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยถ้าให้ผมไปตายผมก็ไป
โอ้โห ผมเข้าใจเลย คือเท่ากับว่าณตอนนี้ศิษยานุศิษย์ที่มา
ไม่ได้ปกป้องพระธรรมชโยแต่เขาคิดว่าเขาปกป้องพุทธศาสนาเหรอคะ?
ทั้งโลกทั้งสากลจักรวาลเลยฮะไม่ใช่เฉพาะของวัดพระธรรมกาย ค่ะ
แต่ว่าก็มีคนเดือดร้อนนะคุณหมอนะ จากวัดพระธรรมกายเนี่ยค่ะ ใช่
นายสมชายบำรุงสุนทรเป็นอดีตวิศวกรเคมีบริษัทเอกชน
ถือป้ายร้องสื่อมวลชนเลยบอกว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยสอนหลักธรรมผิด
ทำให้ครอบครัวหมดตัว บอกว่าเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ
ภรรยาเนี่ยได้รับการชักชวนจากน้องสาว ให้เข้าวัดพระธรรมกาย
หลังจากนั้นเริ่มติดแต่เขาใช้คำว่าเสพติดเลยคุณผู้ชม

คือแนวทางการทำบุญของวัดเนี่ยทำให้คนที่เข้าไปเสพติด
จ่ายเงินบริจาคบริจาคศูนย์เสียเงินทองไปกับวัดพระธรรมกาย
กว่า สิบ ล้านบาท เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเขาดูหน่อยไหมคะ ค่ะ คือแต่ก่อนเนี่ยผมมีบ้านอยู่ดอนเมืองเนี่ยตามรายการนี้นะ เซ้งร้านขายของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวหรือร้าน souvenir ตรงข้ามสนามบินดอนเมืองเยื้องโรงแรมแอร์พอร์ตโฮเทลซึ่งขณะนั้นสนามบินดอนสนามบินสุวรรณภูมิยังไม่มีรอบๆสนามบินดอนเมือง
คึกคักมาก เสร็จแล้วเอาเงินไปให้วัดพระธรรมกาย
ขายบ้านและที่ดินที่หมู่บ้านแหลมทองนิเวศถนนสงขลาดอนเมืองเอาไปเงินเอาเงินไปให้วัดพระธรรมกาย ขายที่ดินในซอยบ้านสนิทสงขลาดอนเมือง

ทองคำแท่งหนักแท่งละสิบบาทรวมสองแท่งรวมยี่สิบบาท
เอาไปหล่อหลวงปู่สดทองคำ
เงินสะสมในบัญชีเอาไปให้วัดพระธรรมกาย
วงเล็บพระธรรมชโยจะพูดอยู่เสมอว่า
ปิดบัญชีมาสั่งสมบารมีกันไปเลยนะจ๊ะ
ขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เอาไปเงินเอาเงินไปให้วัดพระธรรมกาย
ปิดบัญชีเพื่อสั่งสมบารมีกันดีกว่านะจ๊ะ
คุณหมอมโนคะเขาสอนอย่างนี้จริงไหมคะ?
จริงครับเขาเรียกว่าปิดบัญชีโลกเปิดบัญชีสวรรค์ครับ อ๋อ

นอกจากนอกจากในครอบครัวนี้แล้วนะครับ
ที่ผมทราบคือมีมีคุณป้าคุณย่าคุณยายหลายคนเนี่ย ค่ะ
พอเข้าวัดก็ปิดบัญชีโลกแล้วเปิดบัญชีสวรรค์
มีรายหนึ่งนะครับมีเงินเก็บอยู่ห้าล้านบาท
เข้ามาเข้าวัดครั้งแรกก็ศรัทธาเลย
ก็มีอุบาสิกาต่างๆมาประกบ

แกก็ทำบุญหมดเลยปิดบัญชีโลกเปิดบัญชีสวรรค์
มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งอยากจะ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาเงินนี้เป็นมรดกให้นะครับ ห้าล้าน ค่ะ
แกก็ไปบอกลูกสาวว่าทำบุญหมดแล้ว
ลูกสาวก็โอ้โหโกรธมากเลย
เพราะว่า ตั้งใจจะรับมรดกจากแม่เนี่ยห้าล้าน นะครับ ค่ะ อืม
แล้วก็เลยค่อนแคะแม่ตลอดทุกวัน
ลูกสาวและยังมีอีกหลายกรณีครับ

ที่ที่วัดแล้วไปอยู่เป็นเดือนทิ้งสามีป่วยอยู่

มีมากมายบ้านช่องครอบครัว
ลูกไปคนละทางพ่อไปคนละทางแม่ไปคนละทางกัน
เป็นประจำนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงนะครับ ค่ะอืม
สตรีพอเข้าแล้วก็ใช่เลยนี่แหละ
เป็นที่สุดของที่เราแสวงหามา
ผมเข้าใจครับเพราะสมัยก่อนเมื่อ สามสิบ ปีแล้ว

อะไรที่ทำให้เขาเข้าไปแล้วเขารู้สึกว่านี่แหละ
ดูทั้งวันแล้วก็วิธีการสอนนี่ก็เป็นเรื่องการทำสมาธิ
สมาธิเสร็จแล้วก็ให้เคลิบเคลิ้ม
แล้ววัดเองจริงๆก็ต้องบอกว่าสะอาด
นะครับการจัดเป็นระเบียบอะไรใช่
ดูวัดอื่นก็โอ้โหไม่ไม่ไม่สะอาดไม่ ไม่น่าเข้า ค่ะ
แต่ที่นี่ดูสะอาดหมดจดก็คิดว่าเนี่ยใช่เลย

และการจัดการบริการ บริหารองค์กรนี่ดีมาก
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดความเชื่อมั่น
ว่าที่นี่ใช่แล้วทุกคนเหมือนกับมีเครื่องแบบนะครับ
ใส่ชุดชุดสีเดียวกันหมดพลึบพลับนะครับ
สีขาวก็ขาวกันหมดเลยนะครับ
แล้วก็พระก็ห่มสไตล์จีวอนแบบเดียวกันหมดเลย
เวลาทุดงธรรมชัยก็มีแบบฟอร์มเดียวกันหมดนะครับ
สะพายย่าม ไหลเดียวกันหมดถือกรดไหลเดียวกันหมด
เดินเป็นกองทัพแล้วก็ปูลาดด้วย
ดอกเขาเรียกดอกดาว รวย ดาวฤกษ์

ไปเปลี่ยนชื่อเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปซะนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เกิดจากการจัดการนะครับ
แล้วพอสร้างอันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ถ้าเรียนมาทางด้าน สังคมวิทยาจะทราบว่า ค่ะ
บรรยากาศของเขาก็คือเราเป็นที่สุดของทุกสิ่งทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีเฉพาะเมืองไทยนะฮะ ค่ะ
ก็มีจิมโจรนะครับก็สร้างเขาขึ้นมา
มีคนเชื่อหลายพันคนหลายหมื่นคนค่ะ
ขนาดที่บอกให้กินยาพิษตายกันเนี่ย

ญี่ปุ่นก็มีอมชินเรเกียวนะครับ
ให้ไปวางระเบิดเอายาไอแซรีนแก๊ส
ทำให้คนในสถานีรถไฟใต้ดินตายกัน
หลายสิบนะฮะก็มี
แต่มุมแย้งก็มีทางคณะศิษยานุศิษย์ต่าง
เขาก็บอกว่าเป็นหลักคำสอนที่ดี
สอนให้เขาเป็นคนดีให้ทำบุญก็ได้ขึ้นสวรรค์

แต่อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธา
ครับ แต่พระธรรมชโยก็ถูกออกหมายจับนะคะคุณผู้ชมคะ
คดีทุจริตสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทร์
คดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
รออยู่นะคะว่าเจ้าหน้าที่จะบุกเข้าไปเมื่อไหร่
เพราะว่าสารออกหมายค้นภายในวัดพระธรรมกายเรียบร้อยแล้ว
เราไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้านะคะ
ดูแลความเรียบร้อยเหตุการณ์แทรกซ้อนในสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่ายังไม่มีการเรียกกำลัง
เดี๋ยวไปติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายค่ะ
บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายจนถึงขณะนี้นะคะ
ให้กับสื่อมวลชนที่จะเข้ามาเกาะติดสถานการณ์ได้ในเวลาเก้านาฬิกา
ส่วนทางด้านของตำรวจนั้นยังไม่มีความเคลื่อนไหวว่า
จะเข้ามาจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยภายในวัดพระธรรมกายในวันนี้หรือไม่ค่ะ
บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายจังหวัดประทุมธานี
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
จากการเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของทีมข่าวไทยรัฐทีวีตั้งแต่ช่วงเช้า
พบว่ามีรถบัตรรถตู้เข้าออกบริเวณประตูเจ็ดริมคลองถนนคลองหลวง
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่สังเกตว่าเป็นรถเปล่าที่เดินทางออกจากวัดเท่านั้น
และคาดว่าจะเป็นรถที่นำคณะศิษยานุสิต
เข้ามาภายในวัดตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมา
ส่วนรถที่เข้ามาภายในวัดพระธรรมกาย
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้น
ตรวจสอบรถทุกคันที่เข้าออก
และให้สื่อมวลชนปักหลักทำข่าวความเคลื่อนไหวเพียงด้านนอก
และสังเกตว่าเจ้าหน้าที่สื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ได้นำเต็นต์และเครื่องเสียงมาติดตั้งเป็นจุดเพรสเซนเตอร์
ซึ่งจะเปิดให้สื่อได้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
โดยจนถึงขณะนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดจากนายองค์อาจธรรมนิธา
โศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
รวมถึงพระสงฆ์ที่เคยออกมาให้ข่าวต่างนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวงในช่วงเช้าในวันนี้
ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าตำรวจภูทรจังหวัดประทุมธานี
หรือว่าศูนย์ติดตามสถานการณ์และรักษาความสงบเรียบร้อย
หรือป้องกันเหตุแทรกซ้อนได้จัดเตรียมห้องเพื่อรับรองสถานการณ์
หลังจากที่สารได้อนุมัติหมายค้นศาล วัดพระธรรมกายเป็นครั้งที่สองนะคะ
ซึ่งพลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดชรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสี่
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ล่าสุดนั้นพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ข้อมูลและแผนปฏิบัติการตำรวจ
มนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการเป็นผู้ให้ข้อมูลเท่านั้นนะคะทำให้วันนี้ทางสถาน
ภูธรคลองหลวงยังไม่มีความเคลื่อนไหวในการนำกำลังเข้าค้นมีเพียงการจัดกำลังรักษาความปลอดภัยโดยรอบวัดตามปกติเท่านั้นค่ะโดยจะเห็นได้ว่าบริเวณถนนคลองหลวงรวมเจ็ดจุดโดยก่อนถึงประตูเจ็ดนั้น
ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะมีการติดตั้งด่านตรวจรถยนต์เข้าออกบริเวณโดยรอบ
โดยจะเน้นตรวจอาวุธและวัตถุต้องสงสัย
เพื่อป้องกันบุคคลที่สามที่จะเข้ามาก่อกวน
หรือว่าสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ได้ค่ะ
ส่วนบริเวณประตูสี่ถนนคลองหลวงเริ่มมีศิษยานุสิตทยอยเข้ามาปฏิบัติธรรม
ภายในสาราประชาคมวัดพระธรรมกาย
โดยบางคนนั้นได้นำเอาหน้ากากอนามัยมาสวมใส่เพื่อปิดบังใบหน้าด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูมุมสูงนะคะ
โดยอากาศยานไร้คนขับของทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่จะ แสดงให้เห็นนะคะภาพมุมสูงของวัดพระธรรมกายในขณะนี้นะคะ
เราจะเห็นว่าภายในวัดพระธรรมกายมีรถเข้าออกน้อยมากซึ่งแตกต่างไปจากเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งอากาศยานไร้คนขับของทีมข่าวไทยรัฐทีวียังไม่สามารถที่จะบินเข้าไปบริเวณด้านในได้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นเพียงแค่บริเวณด้านนอกเท่านั้น
ตรงที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นบริเวณประตูเจ็ดซึ่งติดอยู่กับถนนคลองหลวงค่ะ
ซึ่งในขณะนี้ยังไม่เห็นในส่วนของศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายว่าจะมีการเคลื่อนกำลังหรือว่าการออกมา
เพื่อที่จะปิดทางเข้าออกเหมือนครั้งที่ผ่านมาหรือไม่นะคะ
เราจะเห็นได้ว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวใดจากวัดพระธรรมกายค่ะ
เดี๋ยวเราดูภาพมุมสูงไปแล้วก็จะประกอบเกี่ยวกับเรื่องหมายจับไปก่อนนะคะ
สำหรับพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโยนั้นได้ถูกสารออกหมายจับรวมสามหมายค่ะ
ที่ออกโดยสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
หมายที่สองเป็นหมายของศาลจังหวัดเลยคดีบุกรุกที่ป่าสงวนค่ะ
ต่อมาก็เป็นหมายของศาลจังหวัดศรีคิ้วคดีบุกรุกป่าสงวนเช่นกัน
หมายจับถูกส่งไปยังสถานีตำรวจทั่วประเทศหากพบตัวก็ให้จับกลุ่มตัวมาทันที
ตอนนี้ก็ยังคงเป็นภาพมุมสูงของวัดพระธรรมกายนะคะ
ซึ่งทันทีที่มีความเคลื่อนไหวนั้นเราก็จะมีการนำเอาอากาศยานไร้คนขับ
ขึ้นมาบันทึกภาพเพื่อให้ได้ติดตามสถานการณ์ไปพร้อมกันค่ะ
เราจะเห็นได้ว่ายังไม่มีความชัดเจนจากทั้งศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ว่าจะมีการออกมาแถลงข่าวใดจับกับทางสื่อมวลชนหรือไม่
รวมไปถึงทางด้านของตำรวจเองนั้นก็ออกมาบอกว่า
ผู้ที่จะให้ข่าวนั้นมีเพียงคนเดียวนั่นก็คือพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และทันทีที่มีความเคลื่อนไหวทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานเข้าไปให้ทราบทันทีค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดพระธรรมกายค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันและทีมข่าวด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไว้ก็ต้องรอดูความชัดเจนจากทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า
ถ้ามีหมายค้นออกมาเมื่อไหร่พร้อมปฏิบัติการทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็บรรยากาศเมื่อสักครู่นี้เนี่ยยังไม่ได้เห็นศิษยานุสิต เข้าไปภายในวัดนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกจุดหนึ่งมีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ
คุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานสดมาจากที่บริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายนะคะ
คุณระพีพันธ์คะเชิญค่ะ
ในการเข้าค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโยนะคะ
แต่เช้าวันนี้ค่ะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายจากทั่วประเทศ
เดินทางมาปฏิบัติธรรมและสวดมนต์เป็นจำนวนมาก
ท่ามกลางการคัดกรองของเจ้าหน้าที่วัดอย่างเข้มงวดค่ะ
บรรยากาศบริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกาย
ซึ่งเป็นทางเข้าหอฉันแม่ชีขนนกยูงหรือหอฉันคุณยาย
ซึ่งถูกระบุว่าพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายอาจพักรักษาอาการป่วยอยู่ภายในบริเวณดังกล่าว
เช้าวันนี้นะคะภายหลังสารอาญาอนุมัติหมายค้นวัดพระธรรมกาย
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคมเพื่อจับกุมตัวพระธรรมชโย
ในความผิดร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
กรณีรับเช็คของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ศิษยานุสิตจากทั่วทุกสารทิศทยอยเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืด
ท่ามกลางการคัดกรองของเจ้าหน้าที่วัดอย่างเข้มงวด
ซึ่งศิษยานุสิตทุกคนที่จะเข้าไปด้านในและด้านหน้าประตู
จะต้องมีบัตรประจำตัวผู้ปฏิบัติธรรม
ซึ่งระบุชื่อนามสกุลจังหวัดและลายเซ็นของผู้ออกบัตรรับรอง
แต่หากใครที่ไม่มีบัตรหรือมาเป็นครั้งแรกต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อลงทะเบียน
โดยต้องมีผู้ซึ่งเคยมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายรับรอง
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ของวัดประกาศห้ามศิษยานุสิตทุกคน
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและขอสื่อมวลชนบันทึกภาพเฉพาะส่วนที่อนุญาต
หรือบริเวณถนนด้านหน้าเท่านั้นไม่อนุญาตให้เข้าไปภายในบริเวณที่มีรั้วกั้น
ทางนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามสอบถามถึงความชัดเจน
ของกิจกรรมที่ทางวัดจะดำเนินการในวันนี้
แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ณจุดนี้พูดไปในทิศทางเดียวกันว่า
ต้องสอบถามจากผู้ประสานงานที่คอยดูแลและให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนของวัดพระธรรมกายเท่านั้นค่ะ
และภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคือบรรยากาศสดสดบริเวณด้านหน้าประตูห้า
ซึ่งศิษยานุสิตนะคะอยู่ระหว่างการสวดมนต์ภาวนาค่ะ
โดยทางวัดนะคะได้ทำการตั้งเต็นต์พร้อมประดิษฐานพระพุทธรูป
และจัดให้เป็นสถานที่สวดมนต์ขึ้นมานอกเหนือจากด้านใน
และจะสังเกตเห็นนะคะว่าทุกคนที่มาจะสวมหมวกและใส่หน้ากากอนามัย
ซึ่งจากการสอบถามศิษยานุศิษย์ก็ระบุนะคะว่าเพื่อป้องกันฝุ่นและเชื้อโรคค่ะ
และจนถึงขณะนี้นะคะยังคงมีศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
ท่ามกลางการคัดกรองของเจ้าหน้าที่วัดอย่างเข้มงวด
และได้รับการแจ้งนะคะว่าทางวัดพระธรรมกายอาจจะอนุญาตให้สื่อมวลชน
ทำการบันทึกภาพและทำข่าวในช่วงเช้าเท่านั้นค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์และทีมข่าวด้วยนะคะ

เมื่อสักครู่นี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่ประตูห้า
ก็เห็นศิษยานุสิตก็เดินทางเข้าไปทำบุญกันจำนวนนึง
คุณหมอคาดว่าครั้งนี้เนี่ยจะมีลักษณะของกำแพงมนุษย์ที่มีศิษยานุศิษย์เยอะ

จำนวนคนคงไม่เยอะแล้วล่ะครับนะครับ
ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ย บางตามากเลย ค่ะ ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่มีการปฏิบัติงานนะครับของเจ้าหน้าที่เนี่ย
คงจะระดมกันอีก ครั้งใหญ่แต่ระดมยังไงยังไงก็ไม่ถึง สี่พัน คน
ผมไม่ถึงไม่เชื่อว่าจะมีถึง สี่พัน ด้วยซ้ำนะครับ
งวดนี้เนี่ย มันเป็นผลจากการ การบริหารงานที่ที่ล้มเหลวของทางวัด

ทำให้ศิษยานุสิตทั้งหลายจำนวนมากโดยเฉพาะจากต่างจังหวัดเนี่ย

คือคือเมื่อตอนเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ
ทางวัดเนี่ยเขาทำงานกระถิ่น

กระถิ่นนี้ต้องจองวัดพระธรรมกายเขาเรียกวางเดือน

เวลาเวลาคุณมิ้นไปซื้อรถเนี่ยนะครับ

เดือน เดือนเดือนมันใหญ่กว่าดาว

อันนี้เขาดูแล้วไม่เข้าเป้า
เป้านี่คือพันกว่าล้านขึ้นไป

ก็เลยทำผ้าป่าขึ้นมา

หมื่นวัดวัดละแสนนะครับ

นำเอาเงินตัวเองลงขันไป
โดยที่มีผ้าไวนิวพระเทพยานมหาหมุณีวัดพระธรรมกายไปแจม
นะครับเพราะงั้นก็มีคนเอาผ้าไวนิลไปแล้วก็ไปแจม
แต่พวกนี้วัดไม่ได้เงินเลย ไปลงขันกันเอง
แล้วคนที่ไป ก็จะไปต้องการจะไปเอาค่ารถอะ
ไม่งั้นเขาไม่ให้ค่ารถก็ต้องไปเอาผ้าไวนิวมา

นี่กระถิ่นแตกสามัคคีทั่วไทยต้นเดือนพฤศจิกา
ก็เลยเป็นกระถิ่นแตกสามัคคีกลายเป็นเพลียบุญเกิดขึ้น
กิดอาการเพลียบุญ ครั้งใหญ่ คุณหมอก็เลยคาดว่าศิษยานุศิษย์น่าจะไม่เยอะ
เครื่องบินห้าเก้านี้มีคนประมาณสัก แปดพัน นะครับ ค่ะ
แล้วก็กลางฝนนั่งกัน
ส่วนตอนนี้ไม่ใช่ฮะตอนนี้เหตุการณ์ผ่านไป
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการเพลียบุญเนี่ยจากต่างจังหวัดก็เลยเข้ามาน้อย
กรุงเทพก็น้อยอีกเพราะกลัวครับ
กลัวจะเพราะว่าทางการออกข่าวเนี่ยจะมีจะมีเจ้าหน้าที่ตะลงตำรวจอะไรออกมาเนี่ย
คำสอนที่บอกว่าจงรวยจงรวยให้รวยเนี่ยครับ
คือคนรวยก็คือคนที่อยากจะได้ถูกไหมฮะ ค่ะ
อยากจะมีเงินถูกไหมเพราะถ้าเกิดติดคุกแล้วใช้เงินไหมครับ

เพราะฉะนั้นคำสอนนี่เป็นคำสอนที่ทำลายตัวเอง
แบบนี้ถ้าคิดว่าคาดว่าศิษยานุสิตไม่น่าจะเยอะเหมือนครั้งที่แล้ว
และคาดว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปจับได้ไหมคะคุณหมอ
ผมให้โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามีการปฏิบัติการแล้วเข้าไป ตรวจทุกพื้นที่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่นะครับ ซึ่ง เป็นตัววัดพระธรรมกายจริง ๆ เลย ค่ะ
ก็น่าจะเจอนะครับอยู่อาคารภาวนาที่อยู่กำแพงทางทิศตะวันตก
อยากให้นำกราฟิกเนี่ยค่ะอยากดูกราฟิกของวัดพระธรรมกาย
แล้วก็จะให้คุณหมอมโนอธิบายว่าจุดไหนประตูไหนเป็นยังไงบ้าง

ที่เราเห็นเป็นเป็นผืนใหญ่เนี่ยนะครับคือพื้นที่ สองพัน ไร่
ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในนั้นผมไม่เชื่อว่าอยู่ในนี้นะครับ
พอเข้าทางประตูเจ็ดแล้วก็นึกว่าข้างในเนี่ยตรงตรงไปจะใช่อันนั้นไม่ใช่ครับ
ที่ใช่คือทางขวามือนะครับขวามือก็มีพื้นที่หลักอยู่สองพื้นที่ ค่ะค่ะ
พื้นที่แรกคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่เป็นบริเวณที่เขียวที่สุด
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมครับ นะครับ ค่ะ
เริ่มจากถนนคลองสามเนี่ยนะครับไปถึงไปถึงคลองแอนที่อยู่ด้านหลัง
ห้องแอร์นี่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับตัววัดพระธรรมกายมีเท่านี้เอง

แล้วแต่ว่าจะดูใหญ่โตเมื่อ สองพัน ไร่ ค่ะ

ใช่ครับตรงนี้ต้องคนก่อนนะครับ
และบริเวณที่ ท่านธรรมชโยอยู่ก็อยู่ตรงปลายกำแพงเนี่ยครับ
ชิดทางทิศตะวันตกนะครับ
ก็อยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปไหนแล้วฮะนะครับบริ
ก็คือตลอดระยะเวลาคืออยู่ตรงนี้มาตลอดอยู่ตรงนี้มาตลอด
คือไม่ได้อยู่ที่อาคารดาวดึงที่หลายคนเข้าใจกัน
ไม่ครับไม่อาคารดาวดึงนั้นไม่มีไม่มีบริขารใดๆนะฮะ
ห้องปลอดต้องปลอดเชื้ออะไรไม่มีหรอกครับ
ถ่ายออกมาแล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่

อาคารดาวดึงก็เป็นอาคารเล็กๆใช้รับแขกบ้างอะไรบ้างนะครับ อื
ตรงที่อยู่ก็คงริมคลองแอนนะครับ
ประตูห้าเนี่ยเป็นประตูสำคัญ
เพราะมันจะติดกับหอฉันคุณยายอาจารย์
แล้วก็ติดกับอาคารร้อยปีคุณยายจันทร์เห็นไหมฮะ ตรง ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยนะครับข้างหลังไปนี่แหละคือบริเวณสำคัญ
ลองเลื่อน ภาพหน่อย ประตู เจ็ด นี่ดังนั้นประตู เจ็ดไม่น่าจะใช่ ไม่ไ ม่ได้
เหมือนเป็นตัวหลอกอย่างนี้เหรอคะเป็นตัวหลอกฮะ
คนไปก็จะนึกว่าเข้าวัดพระธรรมกายประตู๗
แต่ว่าจริง ๆ แล้ว บริเวณ สองพัน ไร่นี่ไม่ใช่สมบัติของวัดเลย อ๋อ
เป็นสมบัติของมูลนิธินะครับ
เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกว่าถ้าจะเข้าไปเนี่ย

ใช่ครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยปฏิบินห้าเก้า
ดีเอสไอก็ถูกพา นะครับพระสนิทวงศ์ก็พาเดินนะครับ
เข้าไปอ้อมไปนู่นมหาธรรมกายเจดีนะครับไปถึงข้างหลังเนี่ย ห้ากิโลกว่าครับ
ตั้งแต่เช้าไปถึงสิบเอ็ดโมงไปถึงประตูห้าบอกพระต้องฉันเพลแล้วโยม
ก็เลยไปฉันเพล ฉันเพลแล้ว ดี เอส ไอ ทำไงครับไม่ได้ฉันด้วย ค่ะ
ทั้งเหนื่อยทั้งหิวน้ำก็ไม่ได้กินครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพระร่วมมือเต็มที่แล้วโยมไปคุยกับศิษยานุศิษย์เอง
เขาจะให้เข้าไม่เข้าเรื่องของเขาก็เอาตัวรอดนะครับ
คราวนี้ก็ ดี เอส ไอ ก็ไปเจอกำแพงมนุษย์ก็นั่งสมาธิกันใหญ่
ตอนนั้นยังไม่ได้สวดธรรมจักร หอฉันคุณยายอาจารย์
ใช่ฮะ หอฉันเนี่ยหลังหอฉันไปนั่นแหละครับนะครับ คือคือตรงนั้น
จะมีสะพานต่างๆ เห็นไหมฮะ มีสะพานเป็นระยะระยะ ค่ะ
สะพานทั้งหมดในของวัดพระธรรมกายมีหมดสิบเอ็ดสะพาน
ต่อจากไฮเวย์ไปเนี่ยเข้าไปลงที่พื้นที่จอดลานจอดรถของวัดเลยเนี่ยก็มี
นะครับ อันนั้น การก่อสร้าง ที่ผมทราบมาคือว่า ผิด
กฎหมาย ยังไม่ได้รับอนุญาตก็มี
สร้างไปแล้วไม่อนุญาตให้สาธารณะใช้ก็มี
มีจำนวนมากเลยทั้งหมด สิบเอ็ด แห่ง
ส่วนตรงนี้ให้เราดูใกล้ๆนะฮะอันนี้อันนี้ไม่ใช่
อันนี้อันนี้คือ สองพัน ไร่นะฮะบริเวณที่ท่านอยู่คือ ตรง ต้องฝั่งขวานะ
หลังหอฉันคุณยายอาจารย์
ใช่ครับที่เป็นลูกกลมเป็นเป็นแผ่นซ้ายมือ
มีวงกบซ้อนสีขาวนะครับ สูงขึ้นไปนะครับ
ถ้าในพื้นที่ประมาณสักสองร้อยเมตรก็ถึงละ
บริเวณเข้าใกล้ง่ายสุดก็คือตรงคลองแอน
เนี่ยซึ่งเป็นคลองสาธารณะนะครับ ข้ามกำแพงไปก็ถึงเลย
แปลว่าถ้าเข้าก็คือไม่ประตูห้าก็คือตรงคลองแอน
ใช่ครับ ตรงไหน ดีที่สุดอะคะ กำแพง เป็นยังไงคะ
แพงเป็นคอนกรีตหนาครับ เป็นคอนกรีต สร้างมานานแล้ว
แล้วก็สร้างอย่างดีเลยอะนะครับเมื่อตอนกบินห้าเก้าก็เอาลวดลวดหนามหีบเพลง
ขึงหมดกันไม่ให้คนเข้านะครับ
บริเวณคลองแอนเนี่ยเป็นคลองลำน้ำสาธารณะ
ก็เอาขวากไปใส่เต็มไปหมดเลยถ้าใครลงมาลุยก็เจ็บตัว นะครับ ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยยังเป็นจุดอ่อนที่สามารถบุกได้นะครับ

เข้าได้เลยเอาบันไดพาดไปก็โดดเข้าไปก็ถึงตัว
คุณหมอถามแบบซื่อเลยได้ไหมคะมันมีทางลับอะไรไหมคะ
ทางลับเนี่ยผมบอกไม่ได้ยืนยันไม่ได้นะครับ
ที่ทราบมาเนี่ยข้างในนี่ลึกลับมาก
แล้วเวลาผ่านมา หก เดือนแล้วตั้งแต่กบิน
เก้า เนี่ยเขาก็สามารถจะไปสร้างอุโมงค์สร้างห้องนิรภัยอะไรได้เยอะ
ข้างในวัดเองก็มีทั้งทั้งสถาปนิกทั้งวิทยา วิศวกรนะครับ
สามารถและอุปกรณ์การก่อสร้างเต็มที่
ซึ่งสามารถจะทำอะไรก็ได้นะครับ

แล้วตอนนี้ที่ประตูสามประตูประตูหนึ่งตอนนี้ก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับ
ก็เอาไปสร้างเป็นประรำพิธีคลุมไป
เรียกว่าอาคารมหาสภา มหาประชาคม
แล้วก็ไปทับจัดพิธีกรรมที่นั่นปิดตรงประตูหนึ่งนะครับ
ประตูสามก็เข้าไม่ได้อีกนะครับ
ให้เข้าได้เป็นรายบุคคล
แล้วกิจกรรมสวดมนต์จะอยู่ในในบริเวณ สองพัน ไร่นะครับ ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นวิธีการคุมฝูงชนเนี่ยไม่ยาก
เพราะว่าประชาชนเนี่ยอยู่คนละที่กัน นะครับ

ไปนอนอยู่ที่หอฉันคุณยายอาจารย์
แล้วก็บริเวณไปคอยตรงตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
เคลื่อนพลไปที่ไหนก็เร็วที่สุด
แล้วก็มีมือถือเป็นอุปกรณ์สำคัญนะฮะ
มาปุ๊บก็แชะมาปุ๊บก็แชะ
ช่วยกันถ่ายคลิปไว้แล้วไปประจาน
นะครับแล้วบริเวณตอนนี้เขาก็มี
แล้วก็แจกอีกกองพลจากพระสวรรค์ปัญญาเทพ
ก็จะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงสูงวัย
เพราะฉะนั้นพวกนี้เคลื่อนที่ได้ช้า
ส่วนใหญ่ลูกศิษย์เป็นผู้หญิงเหรอคะ
วัดเกือบทุกวัดครับ ลูกศิษย์เป็นผู้หญิงเกือบทั้งหมดนะครับ
แต่แต่ว่าสนามมวยนี่ ผู้ชายทั้งนั้น
ในเมืองไทยเป็นอย่างนี้ครับ แล้ว ค่ะ
แต่ว่าของวัดพระธรรมกายก็เช่นเดียวกันนะครับ
แบบนี้อย่างที่คุณหมอบอกตั้งแต่ต้นว่า
พระธรรมชโยค่อนข้างมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปจับไม่ได้
มั่นใจแรกก็คือศิษยานุสิต

ลูกศิษย์ลูกหาไม่น่าจะเยอะ เหมือนครั้งที่แล้วครับ

อันที่สองที่พระธรรมชโยไม่หนีไปไหนแล้วก็ยังอยู่คะ
ก็อาจจะมีห้องนิรภัยอะไรที่เราไม่ทราบนะครับ
มันบุกเข้าไปอาจจะไม่เจอตัวนะฮะ
สแกนทั้งพื้นที่เอ็กซเรย์หมดทุกตารางนิ้วไม่เจอตัว
ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าไปหลบซ่อนอยู่

ก็ผมไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องมีกล้องวงจรปิดติด
ติดภายในวัดให้ชัดเจนภายในเจ็ดวันก็ต้องโผล่ออกมา
เพราะงั้นเพราะงั้นทางทางวัดที่เขาก็เตรียมเตรียม ตั้งกำแพงไว้นะครับ
มีมือถือเป็นอาวุธ แล้วก็มีผ้าขาวม้า นะครับผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าเป็น ผ้าขาวม้าเหรอคะ
เป็นผ้าที่สำคัญ คือใช้ปูพื้นปูพื้นก็ได้ใช้นองก็ได้นะฮะ
แล้วก็ใช้พันหน้าพันตาไม่เห็น
แล้วก็มีเสื้อ
กองพลจักรพรรดิกองอะไรก็

ก็ผู้ที่เข้ามากองพันธุ์นี้ก็ต้องอายุ สี่สิบถึง
คือเขาเลือกเฉพาะที่อายุประมาณนึงแล้ว
ใช่ครับเพราะวิ่งได้วิ่งจากจุดนี้ไปจุดนี้ได้นะครับ
ก็สามารถทำให้ดู ดูหนึ่งมีคนมาเยอะ
เพราะว่าวิ่งจากจุดนี้ไปจุดนี้จุดนี้ไปจุดนี้ค่ะ

ให้คุณหมอประเมินนะคะจะจับได้ไหมคุณหมอ
ผมว่ามีโอกาสสูง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม
แล้วท่านเองไม่ได้อาภาษณ์หนักหนึก
อะไรต้องนอนหยอดน้ำเกลืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่ครับ
เป็นโรคที่ตำราแพทย์บอกไว้ชัดเจนว่า
ผู้ป่วยต้องเดินให้มาก ค่ะ
เพื่อให้การโคจรของโลหิตเป็นไปได้ดี
แล้วก็ใช้ผ้ายืดรัดแต่ปลายขาขึ้นมา
เพื่อให้ให้รัดเส้นเลือดดำเลือดดำให้เข้ามาสู่ระบบ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่มัน

เมื่อประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบแล้ว
เรื่องนี้ก็แสดงว่าเป็นการป่วยการเมือง
คุณหมอคะแล้วหมายสี่วัน
ระยะเวลาสี่วันเนี่ยพอไหมคะ?

น่าจะพอถ้าถ้าเอาจริงๆเนี่ยวันเดียวก็ค้นไป ผมว่าเจอ
แต่ทางลูกศิษย์เขาบอกเขาถูกกลั่นแกล้งนะคุณหมอ

พระธรรมชโยถูกกลั่นแกล้งพูดแบบนี้มาตลอดเลย

แต่ว่าจริงก็คือว่า
หนึ่งไม่เคยแถลงเงินเข้าวัด

ตั้งแต่สร้างวัดมา สี่สิบเก้า ปีไม่เคยแถลงมีครั้งเดียว

เรามีเงิน สามพันสองร้อย บาทเรามาสร้างวัด

แล้วไม่เคยแถลงอีกเลยไม่ว่าจะเป็นการบุญใหญ่
งานกระถิ่นผ้าป่ามาคะวิสาขะ

หรือแต่ละสัปดาห์ไม่เคยแถลงยอดบริจาค

แล้วก็ฝึกให้ญาติโยมเนี่ยไม่ถาม
ไม่กล้าแม้จะถามไม่กล้าแม้จะสงสัย
ว่าเงินไปใช้ถูกเป้าหมายไหม
แต่ญาติโยมบางคนก็บอกว่าชีวิตเขาดีขึ้น

ใช่เนี่ยมีคนคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊คไลฟ์เหมือนกันว่า
อยากให้คุณหมอพูดถึงคนที่เข้าไปแล้วได้ดีด้วยสิ

มีที่ได้ดีคือร่ำรวยขึ้นใช่ไหมฮะ

วัดพระธรรมกายนี่คือตลาดใหญ่ นะครับ
พวกที่ขายตรงเนี่ยชอบ

ขายอาหารเสริมชอบ เพราะนี่คือตลาดใหญ่ครับ
ใครไปติดต่อหาหาลูกศิษย์ลูกค้า

นี่เป็นตลาดใหญ่แล้วก็ทำบุญส่วนหนึ่งนะครับ
ส่วนที่เงินที่ได้ขึ้นมาทำตลาด
ที่พวกขายตรงนี้ชอบเพราะว่าเขาสร้างฐานะขึ้นมา

คือวัดก็ให้เงินช่วยเหลือด้วย

ก็ถือวัดนี่ก็เหมือนกับธนาคารอันหนึ่งนะครับ
แล้วใครที่ทำบุญแบบเงินผ่อนยังได้เลย

อยากจะทำบุญในวัดร้อยสิบสองนะ

จะทำบุญให้กับพระเจ้าวาด

เงินนี้แหละครับก็ทำให้สากร

แล้วก็ยังไปได้แรงสนับสนุนอีก
ได้รางวัลสหกรณ์ดีเลิศ
ในยุครัฐบาลยุคก่อน

ถ้าจะให้ประเมินนะคะ

ในมองในแง่ดีก็คือ
จะมีการสืบสวนเข้าไปเยอะเลยครับ

ว่าบัญชีเงินได้รับเงินเข้าเงินออก
จะมโหฬารมาก นะครับ ค่ะ
ได้เลยนะครับ ว่า โอ้โห อาณาจักรนี้มันเงินสะพัดจ ค่ะ ค่ะ
ส่งผลต่อความเชื่อความศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาไหมคะ?
ใช่ครับจะส่งผลแล้วก็จะนำมาสู่ข้อดีก่อนนะฮะ
การปฏิรูปวงการสงฆ์อย่างชัดเจนว่า
โอ้โหเนี่ยพระทำไมไม่ทำตามพระธรรมวินัย
มีเงินสะสมขนาดนี้เชียวหรือ
จะถึงขั้นเป็นจุดจบของวัดพระธรรมกายเลยไหมคะ
ผมไม่คิดว่าจะเป็นจุดจบนะครับ
แต่เป็นจุดของการปฏิรูปครั้งใหญ่
จะต้องมีการสะสางว่าคำสอนนี้มันไม่ถูกนะ
ไม่ถูก แต่แน่นอนครับที่ใดก็ตามที่ได้มาไม่ถูกต้องเนี่ย

สมบัติใดได้มาโดยการไม่ชอบก็ต้อง คืน ค่ะ
เป็นร้อยล้านก็มีสามสิบล้านก็มีนะครับ
บางคนเนี่ยถึงกับอดหยากปากแห้งอายุมากแล้ว

ส่งผลต่อเรื่องของการปฏิรูปเรื่องของความเชื่อ

ถ้าเกิดจับพระธรรมชโย ลูกศิษย์ลูกหาคงตกใจอะครับ
แต่ผมไม่เชื่อว่าจะมีเขตรุนแรง

เชื่อว่าหลายคนเป็นกังวลนะประเด็นนี้
ผมคิดว่าทางการคงจะ

ผมไม่เชื่อว่าจะมีเพราะนี่คือวัด
นะครับ ก็คงไม่มีใครพกอาวุธไป

นะครับแล้วก็เบิดตัวเองพลีชีพ

ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบจากปฏิบัติการคราวที่แล้ว

คุณหมอมองว่าเจ้าหน้าที่ควรที่จะวิเคราะห์แล้วก็
ข้อมูลข่าวสารครับ ข้อมูลข่าวสารและวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นต่อเจ้าหน้าที่อยู่อย่างหนึ่ง ค่ะ
เพราะงั้นออกหมาย ออกหมายค้นเขารู้ก่อน นะครับเคลื่อนไหวหมายจับรู้ก่อน อัยการจะสั่งคดีรู้ก่อน เพราะฉะนั้นเขาสามารถจะจัดกิจกรรม บอกว่าเนี่ยแหละเราเรามีกิจกรรมอย่างนี้อย่างนี้เพื่อรองรับ ก็จัดเปลี่ยนรูปแบบได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อรองรับเพราะฉะนั้นการมี มอืม อืมีแต้มต่อในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ย นี่เป็นจุดหลักของ
วัดพระธรรมกาย อันที่สองก็คือมีมวลชนนะครับแล้วมวลชนที่สำคัญคือมวลชนที่มีสตางค์ เขามีประมาณ สองพัน คนที่มีสตังค์นะครับ สองพัน อืม
ที่จะทำปีหนึ่งเกินกว่า หนึ่ง ล้านบาท
เอ็มใหญ่เนี่ย อย่างน้อยนะครับ พวกนี้จะเป็นเจ้าภาพหลักเขาเลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนไม่จำเป็นต้องมาเยอะ เขาเองก็ได้เข้าเป้า สองพัน สองพัน ล้าน
พอดี สองพัน คนคนละล้านสบายๆต่อปี
อย่างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าภาพเหล่านี้ก็จะถูกฝึกมา
เชื่อในหลวงพ่อเชื่อในความบริสุทธิ์หลวงพ่อหลวงพ่อถูกกลั่นแกล้งนะครับ
ถูกใส่ร้ายนะครับหมอมโนนี่เป็นเนรคุณเป็นคนที่ ใช้ไม่ได้
กตันยูอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าผมต้องทำสิ่งที่ผิดให้ถูก
ผมเป็นคนที่ทำให้องค์กรนี้มันเติบโตขึ้นมานะครับ
ตั้งแต่การปฏิรูปองค์กรก็เป็นคนปฏิรูปขึ้นมาเอง
ตอนนี้เป็นช่วงที่ ต้องทำสิ่งที่ผิดนะครับที่ผมเองเคยทำไว้เนี่ย ให้มันถูกต้อง
ผมรู้เลยว่าผมเข้าใจว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไง
แต่ว่าผมเองก็ยืนยันครับว่าความรู้สึกความคิดที่เคยมีในอดีตเนี่ยมันผิด
ผมทุ่มเทเข้าไปในสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ปีตั้งเป็นนิสิตแพทย์จุฬาเนี่ยเชื่อมั่นมาก
แล้วก็ตายเต้าขึ้นมาจนเป็นผู้บริหารอย่างรวดเร็วนะครับ
ในประวัติพระธรรมกายยังไม่มีใครได้เร็วเท่าผมและได้ทุนไปเรียนในต่างประเทศ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยถึงตอนนี้ผมได้เรียนรู้ว่ามันไม่ใช่
โดยเฉพาะคำสอนที่ปิดบัญชีโลกเปิดบัญชีสวรรค์ระดมเงินอย่างไม่หยุด
เนี่ย เอาเขาจนบาทสุดท้ายฮะ

คนเดือดร้อนกันเป็นเป็นล้านครอบครัว

ดังนั้นตอนนี้แต้มต่อของทางวัดพระธรรมกาย
ก็คือเรื่องของข้อมูลข่าวสารเลยประเด็นนี้ล่ะ

เขาก็จะนำหน้าเจ้าหน้าที่อยู่ก้าวหนึ่งเสมออย่างนี้เหรอคะ?
ใช่ครับนำหน้าอยู่ก้าวหนึ่งเสมอเลย
เพราะงั้นการปิดข่าวการบอกว่าจะปฏิบัติวันวอเวลานอนบางที

ผมประกาศสื่อมวลชนเลย

และมีเอกสารแจก นะครับ ค่ะ
ไปล่วงหน้าเลยเราจะบุกวันนี้เวลานี้

จนถึงวินาทีนี้เนี่ยมีโอกาสไหมคะ

ถึงจุดสุดท้ายแล้วมอบตัวซะเลย
เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้เลย

คือท่านเป็นสุดยอดของความเป็นผู้นำนะครับ

ไม่มีใครกล้าจะแอะเดินไปหาเจ้าอาวาส

ถึงเวลาที่จะต้องมอบตัวแล้ว

มีคนคิดแต่ไม่กล้าเหรอคะ มีคนคิดแต่

ไม่กล้าเพราะว่าในวัดพระธรรมกายเนี่ย
เถียงห้ามถามทำตามอย่างเดียว

ห้ามสงสัยผู้นำนะครับ
ตอนนี้ถ้าท่านทำ

เพราะฉะนั้นการอยู่แล้วสามารถตั้งรับได้
แล้วเจ้าหน้าที่ทำอะไรไม่ได้เนี่ย
โอ้โหนี่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่

มาล้อมแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้เป็นข่าวไปทั่วโลกเนี่ย

ถ้างวดนี้ทำอะไรไม่ได้อีก

ทุกอย่างของความเป็นคอสชนะครับ
น่าเชื่อถือของรัฐบาลคสชของลุงตู่ผมเนี่ย

โอ้โหนี่ทำอะไรเขาไม่ได้

เพราะฉะนั้นก็เลยนี่แหละครับ
ค่ะ งั้นหมายความว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของของเจ้าหน้าที่ละ

เปิดไปเลย เพราะปิด ไปก็ไม่มีประโยชน์เขารู้อยู่แล้ว ใช่ครับ ใช่
เปิดให้ชัดเจนไปเลยว่าจะเข้าวันนี้เวลานี้

รักษาการเจ้าอาวาสเนี่ย
ก็เป็นเป็นหนังหน้าไฟนั่นเอง
คนปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรหรอกครับ อืม

จริงแล้วไปเติบโตต่างประเทศเป็นสองสัญชาติ
เพราะงั้นท่านสามารถจะลี้ภัยไปต่างประเทศเมื่อไหร่ก็ได้
เขาก็ตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องทัตตชีโวออกไป
แก๊งหาห้าเสือจะได้ไม่โดน
แต่ตัวเองไม่มีอำนาจบริหารใดๆเลย

เขาก็อาจจะถูกให้ที่พักพิงของผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
มีสิทธิ์ครับแต่ว่าก็เตรียมเผ่น

นะครับเพราะงั้นตอนนี้ผมเรียกว่าเดิมพันศรัทธาเนี่ยสูงมาก
ระหว่างศรัทธาในความเป็นนิติรัฐศรัทธาในทุกอย่างของความเป็นคอสช.
กับศรัทธาของอีกคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งศรัทธาอย่างทุ่มเทในความเป็นอภิสิทธิ์ชนของธรรมชโยเนี่ย
ใครจะเก่งกว่าใครนี่คือสงครามศรัทธา
โหนี่คือเดิมพันใหญ่เลยนะคุณหมอมโนนะครับ
ถ้าพระธรรมชโยถูกจับได้แล้วไปดำเนินคดี
ความศรัทธาเขาก็บอกก็ยังศรัทธาอยู่ได้ไหมคุณหมอ
ศรัทธาได้แต่จะสั่นคลอนมากครับ เพราะว่าท่านเองเนี่ย
ท่านเองก็จะต้องเปิดเผยอะไรหลายๆอย่างนะครับค่ะ
เราก็จะตรวจ ดี เอ็น เอ ได้อะไรได้
แล้วก็ตรวจตรวจเข้าไปในห้องมหาสมบัติต่างๆ
ทองคำที่เก็บไว้ที่ดินอีกเป็นหมื่นโฉนดเนี่ย
แล้วที่เก็บไว้ที่ลึกลับเช่นพลอยเถื่อนที่เก็บใส่ในคอนเทนเนอร์ไว้
เอาอะไรทับไว้นะครับก็จะถูกเปิดเผยออกมา
ชาวชาวบ้านก็จะเห็นคราวนี้ศรัทธาที่ที่เคยเชื่อไว้
ก็จะตกกระจายกันใหญ่สังคมไทยจะตกกระจายกันใหญ่
โลกก็จะตกกระใจได้กันใหญ่เลย วัดทำได้ขนาดนี้เชียวหรือ
อย่างนี้ค่ะแล้วรักษาการเจ้าอาวาสนะตอนนี้เนี่ยจะมีบทบาทอะไรไหมคะ

เป็นได้แต่ยิ้มแห่นะครับไม่เคยออกมาแถลงข่าวเลยนะครับ
เป็นแล้วก็ ตอนได้รับการแต่งตั้งนี่ก็น่าถอดสีนะครับ

ไม่ได้อยากขึ้นใครขึ้นแล้วตำแหน่งนี้ก็นึกว่าความสวยมาถึงแล้ว
แล้วหลังจากนี้ถ้าพระธรรมชโยถูกจับล่ะคะรักษาการท่านนี้จะต้องยังไงต่อคะ?
ท่านก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยในฐานะที่เป็นคนที่ปกป้อง

นะครับหนึ่งแปดเก้าก็โดนไปหนึ่งห้าเจ็ดก็โดนไปอีก
แต่ท่านก็เพิ่งขึ้นมาเองรักษาการท่านใหม่เนี่ยอย่างน้อย
ใช่ครับแต่ว่าไม่ได้ใช้อำนาจไงฮะ
ก็ต้องมารับข้อกรรมไปเพราะงั้นถึงหน้าถอดสีเพราะได้รับการแต่งตั้ง
ตกใจ ไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์อะไรทั้งสิ้น

ก็มีพระชานาท่านชานาพินโยเป็นเป็นเจ้าคุณอีกองค์หนึ่งนะครับ
ก็เคย ตำแหน่งเป็นเจ้าวาดที่บาวาเรียอะไรต่างเนี่ย
ที่ที่ที่ อะไรนะครับเบลเยียม องค์นี้ก็ไม่มีอำนาจอะไร นะครับค่ะ อืม
ก่อนหน้านั้นก็เจ้าคุณสุธรรมโมนะครับ
ก็ก็จะสลับกันไปเนี่ยเหมือนเล่นโยนของเนี่ยครับ
แต่ตัวจริงก็คือทัตตาชีโว นั่นคือผู้ที่วางแผน ทั้งหมด สืบทอดเหรอคะ
ก็วางแผนจะสืบทอดวางแผนกิจกรรมต่างในการสร้างนู่นนี่
สร้างกิจกรรมสวดมนต์ปั๊มพระอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีมีมือซ้ายมือขวาก็คือสมชายฐานวุฒโธกับพระครูแอร์นะครับ
พระครูแอร์ก็คืออารักษ์โสธิโกสองคนเนี่ยจะทำงานคู่กันนะฮะ
มีคนหนึ่งไวโรธวิโรจโนก็เป็นเจ้าคุณเหมือนกัน
จบช่างกล คอยมาคุมจะเบงเดินไป ทั่ววัดนะครับ
แต่ว่าสองพวกพวกนี้เหล่านี้ก็เป็นตัวจริง
ถ้าจับกลุ่มนี้ได้ทั้งหมดกลุ่มห้าเสือนี้ได้นะครับ
วัดพระธรรมกายก็เหมือนหัวผีหัวขาด ค่ะ
แต่ถ้าถามในมุมกลับมุมตรงกันข้ามนะคะ
มุมใจของศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกาย

ยังคงเชื่อมั่นในคำสอนของวัดพระธรรมกาย
ยังคงเชื่อมั่นในพระธรรมชโย

เขาแบบมันไม่ใช่ทำไมคุณหมอพูดทางลบ
พูดแง่ลบหมดเลย เขายังเชื่อ อืม

เข้ามาด้วยเจตนาดีทั้งนั้นเลยนี่เป็นธรรมชาติ

ก็ยิ่งถูกประนามหนักที่สุดเท่านั้น
เพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อดี

ผมไม่รู้นะฮะแต่นี่เป็นเป็นลักษณะ

แล้วก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ผิด

ควรจะเลิกตื่นสักที

คือศิษยานุสิตเหล่านี้เป็น

ทำบุญจนหมดตัวจนบาทสุดท้ายแม้ทั้งกายก็พลีได้
ผู้นำทางทางเขาก็จะสั่งอะไรก็ได้นะครับแล้วเวลาเขาตกทุกข์ได้ยาก
ก็จะเอาพวกนี้แหละครับ มาเป็นกำแพง ค่ะ
ที่คุณหมอมโนพูดได้ขนาดนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมว่าคุณหมอเป็นเป็นศิษย์มาก่อนนะคะ
อยู่กับวัดมานาน อยู่ในจุดนั้นมาก่อนอยู่ในจุดนั้นมาก่อน
แล้วก็ที่เรานำคุณหมอมาคุยในเช้าวันนี้เนี่ยคืออยากจะพยายามถามคุณหมอว่าจะจับได้ไหม
พระธรรมชโยยังอยู่ในวัดไหมถ้าจับได้จะเกิดอะไรขึ้น
คือพยายามที่จะวิเคราะห์หาทางออกหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร
ไม่ได้จะไปโจมตีแต่ เพียงอย่างเดียวอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังในฐานะผู้มีประสบการณ์ว่า ค่ะ
เส้นทางการเข้าออกวัดเป็นยังไงนะคะแล้วก็หลักคำสอนเป็นยังไง
ขั้นตอนภายในวัดเนี่ยเราไม่รู้เราไม่เคยเข้าไปเป็นยังไง
ก็อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพดังนั้นวันนี้ถ้าสรุปก็คือคุณหมอบอกว่า
นี่เป็นเดิมพันครั้งสำคัญแล้วล่ะครั้งสุดท้ายของเจ้าหน้าที่นะคุณหมอนะ
ว่าต้องจับให้ได้นะคะต้องจับให้ได้เดี๋ยวเรารอดูเพราะว่า
หมายค้นออกมา สี่ วันต่อเนื่องวันนี้วันแรกต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์นะคะ
ต้องขอบคุณคุณหมอมโนมากที่มาพูดคุยกัน
ตลอดทั้งรายการครึ่งชั่วโมงนะคะเช้าวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ